อีกหนึ่งคดีคุณผู้ชมตำรวจภูทรกรสินนะ
เขาเร่งตามจับกลุ่มตัวหนุ่มขี่รถจักรยานยนต์ที่เป็นบิ๊กไบท์
คือเขาก่อเหตุขับรถไปไปดักรอนักเรียนหญิงคนหนึ่งที่หน้าโรงเรียน
นานเป็นสัปดาห์เลยนะจนกระทั่งล่าสุดเนี่ย
เขาขี่ตามไปประกบแล้วก็เดินตามเข้าร้านสะดวกซื้อด้วย
คือแหมพฤติกรรมมันก็น่ากลัวนะ

ดักรอทำไมจะทำอะไรเขาหรือเปล่านะฮะ
คือเหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นนี่คนนี้นะ
ไอ้บิ๊กไบท์สีเหลืองเนี่ยนะครับ
อยู่ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดกรสินครับ
นักเรียนหญิงชั้นมัธยมเขาเล่าให้ฟังแบบนี้
ชายคนนี้ ขี่บิ๊กไบท์มาดักรอเธอตั้งแต่วันที่แปดพฤศจิกายน
มันหลายวันแล้วนะโดยเธอยอมรับนะว่า
เคยเห็นหน้าผู้ชายคนนี้แถวชุมชนสงเปลือย
แต่ว่าไม่รู้จักชื่อไม่รู้จักกันมาก่อน
และไม่เคยพูดคุยกันมาก่อนด้วย
ล่าสุดเนี่ยเมื่อวานหลังเลิกเรียนก็เห็นผู้ชายคนนี้ไปจอดรถบิ๊กไบท์

แล้วขี่รถตามมาอย่างต่อเนื่องกระทั่งตามเข้าไปที่ร้านสะดวกซื้อด้วย
แล้วยังกระโดดเข้าไปหาด้วย
แต่เธอกับเพื่อนเนี่ยเห็นแล้ววิ่งหนีได้ทัน
จากนั้นชายคนนี้ก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนี
ซึ่งเหตุการณ์นี้สร้างความหวาดกลัวให้กับเธอเป็นอย่างมาก

ซึ่งหลังจากนี้ตำรวจก็จะมีการเร่งติดตามผู้ก่อเหตุ
มาสอบสวนข้อเท็จจริงกันต่อไป